เรามาส่งกำลังใจค่ะให้กับคุณบุ๋มปนัดดานิดนึงแล้วกัน
มีเรื่องคุณผู้ชมค่ะมีเรื่องให้แบบตกอกตกใจเกิดขึ้น คือจู่ๆค่ะลูกสาวก็แจ้งข่าวว่าคุณบุ๋มเนี่ยนะโอ้เห็นภาพ อยู่ ค่ะ

โพสต์ไว้เมื่อช่วง สิบเอ็ด โมงกว่านี้เอง
ภาพที่เห็นเนี่ยมันตกออกตกใจเหมือนกันนะคุณผู้ชม
พี่บุ๋มเนี่ยนอนหลับไม่ได้สติค่ะบนเตียงคนไข้
มีสายน้ำเกลือกับอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ย

น้องอันดามันค่ะเขียนแคปชั่นว่าคุณแม่ขอหยุดงานหนึ่งวัน
ส่วนอาการเป็นยังไงจะแจ้งอีกทีนะคะ

โพสต์นี้เป็นคุณลูกสาว เป็นคน โพสต์เออ่ นะคะ โพสต์นี้ค่ะก็มีแฟนคลับแล้วคนในวงการบันเทิงเนี่ย ใช่มาโพสต์ของคุณแม นะคะอืม
เข้ามาส่งกำลังใจให้คุณแม่บุ๋มเนี่ย
ขายเป็นจำนวนมากเลยนะคะเออนะ

โทรไปสอบถามคุณนกเลขาส่วนตัวของพี่บุ๋มด้วยค่ะ
ซึ่งก็รีบเดินทางไปโรงพยาบาลทันทีนะคะเมื่อเขาได้ทราบข่าว
เลขาส่วนตัวค่ะได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
จู่เนี่ยแม่บุ๋มก็มีผื่นขึ้นทั้งตัวเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไร

แล้วปรากฏว่าความดันเนี่ยมันตกลงเรื่อยตกลงเรื่อยแบบนี้
คุณหมอตัดสินใจให้เข้ารักษาตัวในห้องไอซียูแล้วกัน
ตอนนี้ค่ะยังต้องให้ออกซิเจนอยู่นะคะ
เบื้องต้นคุณหมอสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นอาการของโรคภูมิแพ้ขั้นรุนแรง
แต่ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะว่าพี่บุ๋มเขาไปแพ้อะไรมา
หากมีความคืบหน้าค่ะเรื่องอาการป่วยนะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะจะตามมาอัปเดตให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ ทราบกันอีกครั้ง
ใช่นะคะคือส่วนตัวก็มีไลน์แม่บุ๋มเลยนะคะก็ทักไปถามเมื่อเช้านะคะก็
เมื่อสักครู่เลยนะคะแม่บุ๋มก็คือตอบกลับมา
ตอนแรกนึกว่าแม่บุ๋มตอบเองนะคะเป็นน้องลูกสาว
ใช่นะคะตอบแทนนะคะว่าค่าออกซิเจนคุณแม่ตกนี่แหละค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพอยู่นะคะ

ส่งกำลังใจค่ะแม่บุ๋มสู้นะคะ
ยังไงหายแล้วก็บอกบันเทิงไทยรัฐด้วยละกันนะคะ คุณผู้ชมมาดูกัน